คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของพายุฤดูร้อนค่ะ
ภาคเหนือต้องระวังในหลายพื้นที่นะคะ
อันดับแรกเลยพาไปดูที่จังหวัดแพร่ก่อน

ต้นไสขนาดใหญ่อายุเป็นร้อยปีอะค่ะ
ล้มทับเด็กผู้หญิงหกขวบ

ล้มทับเด็กผู้หญิง๙ขวบ
ญาติญาติร้องไห้กันนะคะ
นี่คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างน้องเอวาอายุหกขวบ
ออกมาจากซากปรักหักพังของบ้าน

โมงเย็นเมื่อวานในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเตาปูนอำเภอสองจังหวัดแพร่
คุณยายของน้องเอวาค่ะคุณยายมายุรีอายุหกสิบปี
บอกว่าช่วงเกิดเหตุมีลมพายุพัดมาเป็นระลอกมีลูกเห็บตก
ตอนนั้นน้องเอวาวิ่งมากอดขายายด้วยความกลัว
ยายก็วิ่งไปเก็บของจนพลัดสายตากันกับหลานคลาดกัน
จังหวะนั้นเองต้นไสล้มมาทับบ้าน
แล้วเสียงหลานก็เงียบไป ยายตะโกนเรียกหาหลานไม่ตอบ
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยค้นหาปรากฏว่า
พอรู้ว่าหลานติดอยู่ใต้ซากคุณยายบอกเสียใจมากจริงนะคะ
คุณยายบอกว่าต้นไสใหญ่ต้นนี้เวลาฝนตกลมแรง
ก็จะมีกิ่งไม้ตกมาใส่บ้านอยู่บ่อย
เคยแจ้งหน่วยงานในพื้นที่ให้มาช่วยตัด
แต่ยังไม่ได้มีใครมาดำเนินการให้แล้วเนี่ยค่ะ

ทางฝ่ายปกครองและชาวบ้านก็มาช่วยกันตัดต้นไทร

พร้อมทั้งทำพิธีขอขมาด้วยนะคะ

ส่วนร่างของน้องเอวาได้มีการบำเพ็ญกุศลในบ้านเกิดนะคะ
บ้านก็จะยังมีบางส่วนนะคะที่ที่ไม่ได้รับความเสียหาย
ก็คือทำพิธีกันในบ้านเลยค่ะ
จัดพิธีชาปนกิจในวันพระฤหัสบดี ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็มาแสดงความเสียใจ
แล้วก็มาให้กำลังใจกับทางครอบครัว
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงจริงนะคะ ส่วนที่จังหวัดเชียงราย คืนวานนี้ลมแรงค่ะ
ลูกเห็บตกในหลายพื้นที่ แยกประตูเชียงใหม่ ป้ายโฆษณาก็ล้มระเนระนาด
สะพานเฉลิมพระเกียรติถนนสายหลักเสาไฟก็ล้มขวางถนน
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องมาช่วยแก้ไข
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ เห็นบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะ ประมาณสักทุ่มหนึ่งอะค่ะ
นี่ ลมแรง ราวตากผ้าเกือบปลิว ครับ
นี่เพื่อนผมเองนะพี่มิ้ว คุณผู้ชม เพื่อนผมเนี่ยคือเป็นหมอเพิ่งออกเวรมา กลับมาจะอาบน้ำเอ้ยเอาเหรอน้องคิง อืม
ลมแรงฝนจะตกไปเก็บผ้าก่อนออกมาไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้

ใช่ครับคือดูสิฮะผ้าเกือบปลิวขนาดราวเกือบปลิวอะฮะ

โอ้โห นอกจากนี้ค่ะมีภาพความเสียหายที่อำเภอเวียงชัย
ถนนข้างโรงเรียนเวียงชัยวิทยาคม
ต้นไม้ใหญ่หักโค้นล้มพาดใส่สายไฟฟ้า
แล้วก็มีบ้านเรือของประชาชนได้รับความเสียหาย
เบื้องต้นทางสำนักงานปภจังหวัดเชียงรายรายงานว่าลมแรงในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
มีอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่สายอำเภอแม่สวย
อำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอเวียงชัยได้รับผลกระทบนะคะ
ครับระมัดระวังนะฮะพายุฤดูร้อนนะฮะ
คือช่วยบรรเทาฝุ่นก็จริงแต่ถ้ามาขนาดนี้
ถึงขั้นว่าหลังคาหายผ้าปลิวเสาหักแบบนี้อันตรายจริงครับ